โควิดสิบเก้าเราเองก็ต้องระวังภัยกันเนาะ

จังหวัดอันนี้ต้องระวังคิดถึงบ้านใช่ไหมคิดถึงญาติพี่น้อง แต่พอกลับไปปุ๊บ อยากไปหา

ถ้ารักกันจริงเว้นระยะห่างกันเถอะครับ จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ เอา ช่วงนี้ห่างๆกันเถอะ
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
คือปกติคุณยายเห็นหลานก็จะโผล่กอดกัน
ด้วยความคิดถึงแต่นี่
ยายบอกห้ามห้ามอย่าห้ามกอด

ค่ะ เนี่ยก็ต้อง ห่างกัน แบบเนี้ยจับได้ ไหม
คุณใบตองคุณชิสาไม่ได้นะไม่ได้นะ
ยังไงซะเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อน
คือเอายังไงดีในช่วงนี้เวลานี้
ถ้าคุณกลับจากต่างจังหวัดหรือคุณอยู่กรุงเทพแล้วไปต่างจังหวัด
ค่ะกรุงเทพในพื้นที่เสี่ยงสูงไง
ใช่ก็ต้องกักตัวกันหน่อยเพื่อความสบายใจนะ
เพราะว่าคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยนะ

คือเห็นคลิปแบบนี้แล้วอาจจะดูสนุก

ดูแลตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพให้แข็งแรง

แล้ววิดีโอคอลไลน์คอหากันน่ะสนุกสนานง่ายด้วยนะคะเหมือนการย่อโลกให้มันใกล้กันมากยิ่งขึ้นความคิดถึงก็จะลดน้อยลงได้บ้างนะคุณผู้ชมเนาะ